ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ใช้เพียงความถนัดความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัว
เพียงทำให้ได้แค่สี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต

และนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ

กำลังใจของคนเรานั้นได้มาจากหลายช่องทางนะครับ
บางคนได้มาจากการอ่าน
บางคนได้มาจากการฟังคำสอน
บางคนได้มาจากการเห็น
ส่วนครอบครัวที่มาในวันนี้ครับ
กำลังใจได้มาจากคนที่เขารัก
แม้ว่าคนที่เขารักจะเป็นเพียงเด็กพิการก็ตาม
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ

ทุกวันนี้อยู่แต่น้องพลอยก็มีความสุข
อยากให้น้องพลอยแข็งแรงอยู่ตัวยายไปตลอด
อย่าเพิ่งโทนนะอย่าเพิ่งโทน
แค่เธอเดินต่อต้องไปถึงจุกไม้
อย่าเพิ่งท้อนะ อย่าเพิ่งท้อ
น้องพลอยเกิดมาก็เป็นคนพิการ
ตั้งแต่เกิดเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง

แกจะกินข้าวจะกินน้ำ

บอกตรงไม่ได้ไปไหน
ก็ต้องดูแลน้องพลอยตลอดเวลา
สาเหตุตอนนั้นคือน้องโรคพันคอค่ะ

ตอนน้องพลอยเกิดก็อยู่กับพ่อน้องพลอยที่เชียงใหม่
ได้สามปีก็เริ่มมีปัญหากันค่ะ
หนูก็เลยขอเลิกกับเขา
แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านที่จอมทอง

หนูก็มาเจอคนรักคนใหม่ชื่อโป
แต่เขาก็ดูแลครอบครัวหนูมาตลอด
มันบินหากินน้ำมาเรื่อย

เพราะผมได้ อยู่กับเขา ตั้งแต่เขาสี่ขวบครับ

ก็เอาน้องพลอยเอาสปายผ้า

ไปนี่กิโลหนึ่งไปอยู่ที่สารา

ก็ขึ้นรถเมย์ไปส่งโรงเรียน

น้องพลอยมาตั้งแต่เช้าก็คือ
ครูจะจะทำการฝึก
ตามที่หมอทางโรงพยาบาลบอก
จะเป็นการนวดนวดน้ำลาย

เป็นการ คลายกล้ามเนื้อ

จะเป็นการกระตุ้นพัฒนาการทางด้าน
การสื่อสารและก็ไม่ให้น้ำลาย

นวดเพื่อให้เขาสามารถขยับแขนขยับขา

ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงปล่อยปล่อย

สองปีหลังนี้จะมาทุกวันเลยครับ
ถ้าไม่ได้มาโรงเรียนนี่น้องพลอยจะมี

รงเรียน หนูก็สงสารแม่เหมือนกัน

เจ็บหัวป้มเขาก็ก็ว่าอย่าเงียบนั่งมัน

เคยคิดฆ่าตัวตายเหมือนกันค่ะ

น้องพลอยฆ่าตัวตายกับแม่ไหมยายจะได้สบาย
แล้วน้องพลอยอะเขารับรู้ได้เขาก็บอกอืม
อยู่กับน้องพลอยเราก็รักน้องพลอยมาก

สู้ต่อไปชีวิตของเรา
แล้วหนูคนที่แข็งแรงกว่าแม่

หนูทำงานหนักเหนื่อยมาก
แต่ที่หนูอยู่ได้เพราะว่าหนูคิดถึงแม่
เพราะว่าแม่ทำงานหนักกว่าหนูแม่ยังทนได้
ภาระหนักก็ต้องตกอยู่ที่ตัวของหลิง
เพราะโปก็ไม่ได้ทำงานหนักหารายได้มากก็ไม่ได้
บางครั้งก็ไปบ้างไม่ได้ไปบ้างเนอะ
เพราะว่าเป็นกระดูกทับเส้นภาระก็อยู่ที่หนูคนเดียว
พอหารายได้ไม่ได้เลยครับ บางครั้งผม จนท้อครับ

มันปวดมากปวดจนทนไม่

ก็เลยพาไปที่โรงพยาบาล
ทุกวันนี้เป็นหนี้สามหมื่นกว่าบาท
หนี้มาจากแม่กู้ยืมกองทุนหมู่บ้าน
กู้มาเพราะว่าแม่มาทำสวนลำไย

คือว่าหารายได้ก็มีลูกสาวคนเดียว

ขอให้พระธาตุดอยกระถาว ขอให้น้องพลอยร่างกายแข็งแรงดีนะคะ
ขอให้อยู่ดีมีสุขอย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วย
ขอให้น้องพลอยอยู่ครอบครัวไปตลอดไป
นี่คือเรื่องราวครอบครัวของน้องพลอยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวของยายเพ็ญรวมทั้งน้องพลอยเด็กตัวเล็กนะครับ
อยากมีชีวิตอยู่ต่อยังอยากสู้กับชะตาชีวิต
เพราะทุกคนอยากอยู่เพื่อดูแลน้องพลอย
เราไปพูดคุยกับครอบครัวของยายเพ็ญกันครับ
ยายสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดี
ยายต้องอุ้มน้องพลอยนี่เพื่อไปขึ้นรถเมย์ที่จะไปโรงเรียนทุกวัน

ต้องเดินออกจากบ้านเนี่ยเป็นระยะทางเนี่ยหนึ่งกิโล

แล้วถึงจะไปขึ้นไปขึ้นรถสองแถว

เพื่อที่จะพาน้องพลอยไปโรงเรียน

ต้องอดทนนะเพราะว่าหลานจะตายจ้ะ
ถ้าเปรียบหลานเนี่ยเป็นของที่รักที่สุดยายจะเปรียบหลานคนนี้เป็นอะไร

พ่อ เปิ้ลมันเหมือนพ่อเหมือนแม่

จะยอมยอมแตนตาย

ถ้าเป็นอย่างปานนี้แล้วยายเนี่ยชีวิตยายอยู่จะได้เนอะ
เพราะว่าฮักหลานล้ำ
จากดูแลหลานแล้วเนี่ยยายยังต้องทำงานด้วย

บางครั้งก็ไปกวาดใบลำไยเนอะ

แล้วบางวันก็ไปส่งพี่พลอยปิ้งมาก็ไปเก็บพริก

จริงแล้วก็คือได้เป็นเดือนหรือว่าได้เป็นรายวันค่ะ

จริงแล้วน้องพลอยนะฮะก็คือรู้ตั้งแต่แรกเกิดเลยไหมว่าน้องพลอยออกมาแล้วไม่ปกติอะครับ
เจ้าหมอบอกหมอบอกหมอบอกตั้งแต่อยู่ในอยู่ในท้องแล้วค่ะ
เป็นเพราะสาเหตุอะไรเล่าให้คุณผู้ชมฟังสิฮะ
โรคพันคอแกค่ะแล้วแกขาดออกซิเจนอยู่ในท้องนะคะ

กล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นค่ะน้ำลายย้อยเป็นอย่างเงี้ยค่ะ

ร่างกายไม่ปกติเหมือนกับเด็กทั่วไป

ทีแรกแม่ก็รับไม่ได้นะคะว่าน้องเกิดมาไม่สมบูรณ์กับเขาเนอะ
ทั้งทั้งที่หมอแจ้งเราไว้แล้ว

แล้วลูกก็มีกำลังใจขึ้นนะคะ
เพราะว่าลูกเราแล้วเนอะจะเป็นยังไงเราก็ต้องเลี้ยงดูเขาให้ดีที่สุดนะคะ

แม่ แต่กว่าที่จะได้กำลังใจตรงนี้เห็นบอกว่าแม่เขาเคยหมดกำลังใจด้วย

เคยท้อท้อถึงขนาดไหนครับ

ฉันไม่อยากอยู่แล้วบนโลกใบนี้มันโหดร้ายกับฉันเหลือเกิน
พ่อแม่จะหาเงินเองเพราะหนูไม่ได้ทำงานเลย
ตอนนั้นอะอืมเจท้อแม่ทำงานเองบางครั้งเงินก็ไม่ค่อยมีเนาะไปหยิบยืมเขาบ้างเงี้ย

ถ้าไม่มีบุ๋มกับพลอยแม่คงจะสบายขึ้น
แล้วอะไรที่ทำให้ฉุกคิดได้ครับว่าเราไม่ทำอย่างนั้นดีกว่า

คือถ้าหนูตายไปเนอะแม่จะอยู่ยังไง
แม่จะอยู่กับใครเพราะแม่ก็ตัวคนเดียวอะค่ะ
สงสารแม่แม่ก็เป็นผู้หญิงคนเดียวด้วย
พูดกับแม่ดีกว่าบอกกับคุณแม่นี่ให้ท่านได้สบายใจนะ
ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเชิญพูดเลยครับ
แม่ว่ามันยังจะเกิดขึ้นนะลูกจะอยู่กับแม่เนี่ย
นี่ต้องอยู่กับลูกกับลุงพลอยไปเหมือน
รักษาสุขภาพร่างกายแม่ให้ดี
เจ้า รักแม่นะ เจ้า แม่ก็

แล้ววันนั้นเห็นในเรื่องราวที่บอกว่าใครที่พี่บึงมาเจอใช่ไหม

บึงมาเจอแล้วก็บอกว่าถามว่าเป็นอะไรก็เลยพากันไปหาหมอ
หมอก็เลยฟันทงว่าเป็นกระดูกทับเส้น
แล้วเป็นถึงขนาดที่ต้องได้รับการผ่าตัดแล้ว

หนักขนาดนั้นเลยเหรอฮะ

ถ้าผ่าไปแล้วก็ต้องใช้เวลาพักเองครับ
ทำงานก็ไม่ได้ไม่ได้เลย
อย่างน้อยถ้าเราไม่ผ่าเราก็ต้องเราทำงานยังได้ครับ
โลก็เลยคิดว่านี่แหละตัวเองกลายเป็นภาระให้กับครอบครัวไปอีก

แล้วตอนนี้เราทำอะไรไหวบ้างอะ
ก็ รับจ้างพ่นยาเขาบ้างครับพ่นยาย่า

ครูเนนี่ก็คือเป็นครูที่ช่วยกระตุ้นพัฒนาการด้านต่างของน้องพลอย

ครูเนยังจำวันที่น้องพลอยไปหาครูเนวันแรกได้ไหมครับว่าอาการของน้องเป็นยังไง
อาการของน้องพลอยตอนที่มาแรกๆนี้น้องพลอยจะจะคือเหมือนผู้ป่วยติดเตียงครับ
เห็นบอกว่าครูมีการกดตรงจุดนู้นจุดนี้กระตุ้นด้วยเหรอฮะ
หลังหลังจากที่หมอทำการผ่าตัดแล้วนักกายภาพบำบัดของโรงพยาบาลนี้เขาจะสอนต่อครับว่าเออถ้าถ้ามาโรงเรียนก็ต้องต้องกด กดจุดนี้จุดนี้
ก็คือตั้งแต่ตั้งแต่หัวยานยานเท้านะครับก็ต้องต้องกระตุ้น

ครับผมจากที่น้องพลอยนอนมามาวันแรกนี่แกจะนอนอย่างเดียวนะครับ
เดี๋ยวนี้หลังจากทำการฝึกกระตุ้นนี้ก็แกสามารถยกแขนยกขาก็เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาได้ครับ

ถ้าวันนี้ครับจริงแล้วเนี่ยครอบครัวของเราเนี่ยที่ต้องมาเกมต่อชีวิตเนี่ยเพราะวิกฤตที่มันทำให้พวกเราทุกข์หนักเลยก็คือเรื่องอะไรครับ
เงินเป็นหนี้เปิ้ลเจ้าสามหมื่น

ดอกต้นไปได้ส่งจ้ะ ส่งหนี้ของกองทุนหมู่บ้าน แล้วอยากจะถ้าเกิดว่าวันนี้ได้เงินสักก้อนหนึ่งเนี่ย จะจะ
ยายคิดว่าจะไปต่อลมหายใจที่ไหนก่อนครับ

อ่าถ้าเหลือจากก็จะมาใช้จ่ายกับพี่พลอย

อ้อมค่าอาหารก็ดีนู่นนี่นั่น

เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวลำบากจริง

ยายเดี๋ยวช่วงหน้าคงต้องใช้โอกาสให้เต็มที่นะครับ

คงต้องตอบคำถามทั้งสี่ข้อ

คุณผู้ชมครับเราฝืนชะตาชีวิตไม่ได้

เรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของยายเพ็ญ
พิชิตโจทย์คำถามให้ถูกทั้งหมดสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
จะได้หรือไม่ในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
ยายเพลจะต้องกรอกข้าวสารใส่ถุงหนึ่งกิโลกรัมสิบถุงภายในเวลา สามนาทีเริ่มครับ